เป็นโมเมนต์ที่เขาเรียกว่าชาวโซเชียลเนี่ยค่ะ

ก็วันสงการที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะของคุณแม่แพทย์ณปภานะคะ

มาลูบหัวลูกชายอีกด้วยนะคะเนี่ย

การใส่อีโมจิรูปหัวใจกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่านะคะทุกเทศกาลสำคัญต่าง

โดยสาวแพทย์เนี่ยถึงเธอจะทำงานเยอะยังไงนะคะ
ยังเจียดเวลาพาลูกชายไปไหว้ขอพรคุณทวดเป็นประจำค่ะ

ที่ไม่ให้ลืมบุญคุณผู้มีพระคุณของเธอจริงนะคะ